กำแพงเพชรไปดูของดีของเด็ดเขา

เขาจัดงานใหญ่เลยทีเดียวเป็นการแข่งขัน

สักสิบลูกไหวไหมไม่ไหวครับ
ตอบเลยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้ว

ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นต้องไปกันหน่อยกับงานประกวด
กินกล้วยไข่ด้วยความเร็วสูง

เด็กน้องหนูเขาทานกล้วย

แล้วตัวเล็กนี่กินกล้วยเก่งเลยเหรอ
จริงเห็นตัวเล็กอย่างนี้

หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
มีผู้แข่งขันรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
โอ้โหแต่ละคนตะบี้ตะบัน

ยัดนุ่นกระเพาะยุ้งพุงกระสอบ มีด้วยเหรอคำพูดแบบนี้ผมงงไปหมด ยัดนุ่นกระเพาะยุ้งพุงกระสอบ โอ้โห อาจจะเป็นคำโบราณ
เป็นแบบว่ายุ้งฉางอย่างนี้ไหมแล้วคือกินแบบยัดเต็มที่อะ เออนั่นแหละงานนี้ใครกินกล้วยไข่ได้เยอะสุดก็ชนะไป

ชนะแล้วก็รับเงินรางวัลไปเลย หนึ่งพัน บาท
พร้อมกับของสมน้ำหน้าคุณ

งานนี้เขาจัดขึ้นในงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชร
เพื่อเชิดชูของดีกล้วยไข่ขึ้นชื่อของจังหวัดไงล่ะครับ
บอกเลยว่ากองเชียร์คนที่มาร่วมแข่งขันกันด้วย

ใช่ไหมเออมันเมามันจริงคุณผู้ชมฮะ
เรียกได้ว่างานนี้สนุกสนานและอยากจะให้ไปกัน
เพราะงานนี้เขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ห้าถึงสิบห้าตุลาคมนี้

ลองไปกันดูกำแพงเพชรกล้วยไข่เขาขึ้นชื่อแล้วเอาไปแปรรูปได้หลายผลิตภัณฑ์

กล้วยไข่นี่ไปทำอะไรไปเป็นกล้วยฉาบได้ไหม มันไม่ไม่นิยม
กล้วยเชื่อมเนาะออกไปทางกล้วยเชื่อมดีกว่าแต่กำแพงเพชรเอาจริงๆกล้วยฉาบเขาก็ดังอยู่นะ กินกายศาสตร์ใช่ไหม กล้วยไข่กินกับกายศาสตร์

กินกับกระยาศาสตร์นี่แหละแล้วก็กินสดกินสดนี่แหละ
อร่อยดี แต่ถ้ากล้วยตากก็พิศนุโลกนะไม่ต้องสงสัยนะ

แล้วไปนั่งอิ่มน้ำสำราญเพราะว่ามีมากมายอาหารหลายอย่างที่ของขึ้นชื่อของกำแพงเพชรมานำเหนอครับ
กำแพงเพชรมีโอกาสไปนะชอบจริงพวกงานแฟร์งานที่แบบขายของชุมชน